ให้กับตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนทั่วทั้งโลกนะครับ
เฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์ที่หลายคนใช้คำว่ายังคงมีอาการเมาค้าง
ซึ่งหลายฝ่ายก็ได้แต่หวังนะครับว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
แล้วก็เริ่มฟื้นตัวแล้วจะไม่ส่งผลกระทบในระยะยาว
ขณะเดียวกันความไม่ชัดเจนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
รับว่าจะเปลี่ยนใจหากมีการลงประชามติใหม่
ความสัมพันธ์กับสก๊อตแลนด์รวมทั้งอย่างสะท้อนความไร้เอกภาพ
ทางการเมืองของอังกฤษอีกด้วย ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตลาดหุ้นทั่วโลกกลายเป็นสีแดงทันทีที่รู้ผลประชามติว่า
สหราชอาณาจักรจะก้าวออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป
เช่นเดียวกับค่าเงินปอนด์ที่อ่อนลงต่ำสุดในรอบกว่า สามสิบ ปี
ก่อนที่สภาวะการเงินของโลกจะค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทั้งหมดเป็นผลจากความไม่มั่นใจถึงก้าวต่อไปของอังกฤษหลังจากนี้
นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสาวรัฐ
กล่าวขณะประชุมที่ประเทศแคนาดาโดยแสดงความกังวลว่า
การตัดสินใจนี้อาจส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลกในระยะยาว
แต่ก็มีความมั่นใจว่าสหภาพยุโรปจะมีแผนที่รัดกุม
เพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้
จะส่งผลกระทบในระยะสั้นโดยเฉพาะต่ออังกฤษ
ที่จะส่งผลลุกลามไปถึงเศรษฐกิจยุโรปและเศรษฐกิจโลกด้วย
เช่นเดียวกับในจอร์จโซรอสพ่อมดการเงินของโล
ที่ยอมรับว่าเขารู้สึกช็อก

ต่อเศรษฐกิจโลกจะเกิดขึ้นในเวลาไม่นาน

เขาก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในห้องนี้ก็รู้สึกเช่นกัน
ทันทีที่รู้ผลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แต่เขาก็เชื่อว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันจะไม่เกิดขึ้น
และความเสียหายทางเศรษฐกิจก็คงจะไม่ยาวนานไปกว่านี้
ก็ยังทำให้คนอังกฤษกังวลถึงอนาคตของตัวเอง
ที่ประกาศผลสำรวจชาวอังกฤษ
พบว่ามีถึงราวร้อยละเจ็ดหรือราวหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน
ที่จะเปลี่ยนใจหากมีการลงประชามติใหม่อีกครั้ง
ผลการลงประชามติยังสะกิดแผลการแยกตัวของสกอตแลนด์

เนื่องจากผลในสก๊อตแลนด์ชัดเจนว่า
ทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นางนิโคลาสเตอร์เจียน ผู้นำสกอตแลนด์ ได้เดินทางไปพูดคุยกับผู้นำชาติสมาชิก
สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกร้าวลึก
ภายในสาวราชอาณาจักรที่ชัดเจน
เธอบอกว่าเธอต้องแสดงให้เห็นว่าสก๊อตแลนด์ลงคะแนน
และเป็นหน้าที่ของผู้นำที่จะต้องน้อมรับผลที่ออกมา
และหาทางให้เป็นไปตามที่ชาวสก๊อตต้องการ
ดังนั้นเมื่อผลบ่งชี้ว่าชาวสก๊อตอยากอยู่กับยุโรป
เธอก็ต้องหาทางให้เป็นเช่นนั้น
แม้แต่ในพักอนุรักษ์นิยมที่กำลังจะมีการคัดเลือกผู้นำคนใหม่
ซึ่งจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษ

ซึ่งประกาศลาออกภายในเดือนตุลาคม
ก็สะท้อนให้เห็นถึงความไร้เอกภาพภายในพัก
เห็นได้จากการที่นายบอลิส จอนสัน
และเป็นตัวเต็งว่าที่ผู้นำอังกฤษคนต่อไป
ตามความคาดหมายของหลายคน
ประกาศไม่ลงชิงตำแหน่งนี้
แต่แทนที่คะแนนจากสมาชิกพัก

ซึ่งเป็นผู้รณรงค์ร่วมกับนายจอห์นสันมาโดยตลอด
สมาชิกส่วนใหญ่กลับประสงค์ที่จะเลือกนางเทเรซาเมย์

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน